ไปที่พัทธลุงก่อนนะครับกลางดึกเมื่อคืนนี้นะครับ
มีไฟไหม้กุฏิพระฮะโอ้โหท่านอายุตั้งแปดสิบสี่แล้วนะครับ
มรณภาพคาดว่าสาเหตุมาจากไฟฟ้ารัดวงจรนะครับ
ไปช่วยกันดับใหญ่เลยนะครับคือ รัดวงจรหรือเปล่า
คือมันได้ยินเสียงคล้ายปืนหรือประทัดดังสักสองครั้ง
นะฮะวัดที่เกิดเหตุคือวัดเขาแดงตะวันออกหมู่ห้า
ตะบนพญาขันอำเภอเมืองจังหวัดพัทธลุงครับ
คือการไปช่วยเหลือมันยากลำบากเหลือเกินคุณผู้ชมดูสิฮะ
เพราะว่ากุฏินี้เนี่ยมันเป็นอาคารปูนสองชั้นครับ
มีประตูเหล็กแล้วก็ประตูกระจกข้างในอีก
มีหน้าต่างก็แน่นหนาก็เลยไม่สามารถจะช่วยได้ทัน
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาประมาณสามสิบนาทีจึงสกัดไฟเอาไว้ได้
จนมาพบว่าพระวิเชียนวรรณจิตพระลูกวัดท่านอายุ แปดสิบห้า ปีแล้วนะครับ
จำวัดอยู่ในกุฏิหลังดังกล่าวนะฮะ
มรณภาพอยู่ข้างในในสภาพคือท่านเนี่ยนั่งพิงทีวีใกล้ประตูกระจกนะฮะ
เหมือนพยายามจะพยายามออกมาหรือเปล่านะฮะ
ขณะนี้ร่างของท่านถูกส่งไปตรวจพิสูจน์ที่โรงพยาบาลพัทธลุง
แล้วก็ให้ญาตินำกลับไปบำเพ็ญกุศลแล้ว
พระวิเชียนที่มรณภาพในท่านบวชมากว่าสิบพรรษาครับคุณผู้ชม
และจริงเนี่ยท่านมีกำหนดลาศิกขาในเดือนกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้แล้ว นะฮะ
คือจะไปอยู่กับลูกอยู่กับหลานแล้ว
เพราะว่าท่านอายุมากแล้วก็สุขภาพไม่ค่อยดี
ขณะที่ผลการตรวจพิสูจน์ในที่เกิดเหตุเบื้องต้นนะครับ
เจ้าหน้าที่คาดว่าไฟฟ้าน่าจะรัดวงจรแหละนะฮะ
จากอะไรอะคือจากเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เสียปลั๊กทิ้งไว้หรือเปล่า
พวกกระติกน้ำร้อนพวกพัดลมเพราะว่าในที่เกิดเหตุไปเจอปลั๊กไหม้เกรียมดำเชียวนะฮะ
แล้วสอดคล้องกับคำให้การของชาวบ้านที่อยู่ใกล้วัดเล่าบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุได้ยินเสียงปั้งปั้ง คล้ายปืนหรือประทัดเนี่ยดังสองครั้งจากในวัดนะฮะ
จากนั้นก็มีกลุ่มควันไฟแล้วก็เปลวไฟลุกไหม้อย่างรุนแรง
ส่วนสาเหตุที่แท้จริงเนี่ยเดี๋ยวตำรวจจะได้ได้มีการตรวจสอบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ค่ะ